มาดูเรื่องราวนะคะเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวช
มีผู้ใหญ่บ้านหายออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
พอผ่านไปสองวันภรรยารีบไปแจ้งความเลย
เพราะว่าสงสัยว่าอาจจะเกิดการฆาตกรรมหรือเปล่าถูกชิงทรัพย์หรือเปล่า
เพราะว่าตอนสามีออกจากบ้านไปพกเงินไปจำนวนหนึ่ง
แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้นะคะผ่านไปเก้าวัน
ไปเจอเป็นศพอยู่ในรถคันนี้ตกลงไปที่บ่อน้ำข้างทาง
ตอนนี้ตำรวจกำลังดูอยู่นะคะว่า
เกิดจากอุบัติเหตุที่เป็นเหตุจากรถหรือคนหรือฆาตกรรม
เมื่อเช้าวันนี้นะคะตำรวจสพเดิม
บางนางบัวสุพรรณบุรีรับแจ้งจากชาวบ้านค่ะ
ชาวบ้านไปบอกตำรวจว่าไปเจอรถเก๋งสีน้ำเงิน
ตกอยู่ในคลองริมถนนสายปากน้ำสายเก่าตำบลปากน้ำ

ตำรวจรีบเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยค่ะ
พบรถเก๋งคันนี้โผล่มาแต่ด้านท้ายเนี่ยนะคะ
ก็เลยต้องใช้รถยกของกู้ภัยลากขึ้นมา
พบว่าเป็นรถเก๋งซูซูกิสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน
กไก่ททหารสองหนึ่งห้าศูนย์สุพรรณบุรี
ตรวจสอบภายในรถตรงที่นั่งคนขับ
ไปพบศพของนายอำนวยสัจจะเวทะอายุสี่สิบแปดปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวช
ที่หายตัวไปภรรยาไปแจ้งความนะคะว่าหายตัวไป
สภาพศพที่เจอบางส่วนเห็นถึงกระดูกแล้ว
ภายในรถพบโทรศัพท์มือถือตกอยู่
จึงได้ให้เจ้าหน้าที่วิทยาการเข้ามาตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ต่อไปนะคะ
ในขณะที่ไปเจอรถคันนี้และทำการกู้ขึ้นมาจากคลองเนี่ย
นางวาสนาสัจเวทพันรยาของนายอำนวย
ซึ่งก็คือคนที่เสียชีวิตอยู่ในรถและญาติคนอื่น
รวมทั้งผู้นำชุมชนในพื้นที่ต่างมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พอเจอว่าเป็นศพสามีตัวเองนะคะโอ้โหร้องไห้นะคะ
และญาติญาติก็ร้องไห้ แต่ว่าสุดท้ายอย่างไรก็ตาม
ก็ต้องยืนยันล่ะค่ะว่านี่คือสามีตัวเองที่หายไป
แต่สุดท้ายมาเจอเป็นศพนะคะ ฝ่ายภรรยานางวาสนาได้เข้าแจ้งความ
ย้อนกลับไปแบบนี้นะคะแจ้งความที่สพเดิมบางนางบวช
มกราคมที่ผ่านมา สิ่งที่แจ้งความคือแจ้งว่านายอำนวย
ซึ่งผู้เป็นผู้เป็นสามีหายออกไปจากบ้านช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
มีเงินสดรวมทั้งทรัพย์สินมีค่าจำนวนหนึ่งติดตัวไปด้วย
ทีนี้ภรรยาเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายนะคะหรือไปเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น
ก็เลยรีบเข้ามาแจ้งความเพราะหายออกไปสองวันและเป็นห่วง
จนกระทั่งสรุปสุดท้ายแล้วช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
วันที่หายไปไปเจอว่าสามีตัวเองรถตกคลองเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจจะตรวจสอบอีกครั้งว่าเกิดจากอุบัติเหตุ
รถนี่มันเป็นเหตุถนนเป็นเหตุหรือสภาพร่างกายสุขภาพของคนขับเป็นเหตุ
หรือว่ามีเหตุฆาตกรรมแฝงอยู่ที่เกิดจากการชิงทรัพย์นะคะ
อันนี้รอตำรวจตรวจสอบต่อไปนะคะ